ส่วนเหตุสลดที่ร้อยตำรวจโทท่านยิงเมียยิงลูกและยิงตัวเอง
เสียชีวิตรวมสามศพนะครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ญาติไปรับศพท่ามกลางความโศกเศร้านะครับ
ทางญาติของฝั่งภรรยาเปิดเผยบอกว่า
ปมเหตุน่าจะมาจากความหึงหวง
ครับ คุณผู้ชมครับที่โรงพยาบาลสิริราชครอบครัวของนางเบญจวรรณอายุ สี่สิบ ปีนะครับ
ท่านเป็นภรรยาของร้อยตำรวจโท พงพรทวีแก้วรองสารวัตรกอง
กับการสืบสวนนครบานแปดนะครับไปรับศพเพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศล
ที่บ้านเกิดที่จังหวัดชายภูมินะครับหลังจากถูกสามียิงเสียชีวิต
นางสุภาพรแม่ของนางเบนเจวันยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
ท่านยอมรับว่าลูกสาวเคยมาปรึกษาปัญหาครอบครัวหลังจากไปอยู่กินกับร้อยตำรวจโทพงพร
โดยลูกสาวต้องลาออกจากการด้วยสาเหตุความหึงหวงครับ
เธอก็หมายถึงคุณแม่นะก็ทำได้แค่ปลอบใจลูกสาวนะครับ
เนื่องจากทั้งคู่เนี่ยอยู่กินกันมาจนมีลูกด้วยกันแล้วนะครับ
คาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นครับ
ได้ออกจากงานก็เพราะนี่เรื่องนี้แหละก็เมียไปทำงานก็ว่าแต่
อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เลยตัดปัญหาไป
ออกจากงานเออออกมาก็ไม่ว่า ถ้าคิดว่าสบายใจก็ออกมา
ก็เพิ่งจะออกได้กี่เดือนนะได้เดือนสองเดือนนี้แหละประมาณนี้นะคะ
เหมือนเขาเขาระแวงหรือว่ายังไง คงคงระแวง คงระแวงนะ
ขณะที่นายประเมินครับลุงของนางเบนเจวันบอกว่า
สะเทือนใจมากหลังจากทราบข่าวนะครับแล้วก็ยังต้องมานำร่างทั้งสามเนี่ย
แยกกันไปทำพิธีเนื่องจากทั้งหมดเป็นครอบครัวเดียวกัน
แต่ต้องเคารพการตัดสินใจของพ่อและแม่
หลานสาวกับหลานเขยมีปัญหากันมาสักสองสามเดือนแล้ว
หลังจากหลานสาวเนี่ยปรึกษากับญาติว่าเดี๋ยวจะกลับไปอยู่ชายภูมิแล้ว
เนื่องจากทนไม่ไหวแล้วแต่สุดท้ายมาเกิดเหตุสลดแบบนี้เสียก่อนครับ นายสุทินน้าชายเล่าบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยหลานมาเข้าฝันด้วยนะมาเข้าฝันบอกว่าอยากจะกลับไปอยู่บ้านเขาก็ตอบไปว่ากลับมาเลยกลับมาเลยพอเช้ามาทราบข่าว
ไม่คิดว่าสิ่งที่ฝันจะเป็นลางบอกเหตุมันเร็วเกินไปครับวันนี้มารับศพหลานกลับบ้าน
ตามที่ขอตามที่บอกไว้ฮะ เขาไม่เอาขายของอยู่บ้านเขาจะให้ไปช่วยเหลือแม่เขาอย่างเงี้ยครับ ถ้า
ลูกอยากกลับบ้านน้องอยากกลับบ้านก็กลับไปอยู่บ้านที่บอกอย่างเงี้ยครับผม ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งเดือนสองเดือนนี่แหละ ครับผม ไม่เขาจะกลับไปบ้านเอาเดือนสองเดือนนี่แหละเขาบ่นอยู่ คุณผู้ชมครับส่วนร่างของ

พงพรและลูกสาวอายุสิบสี่ปีครอบครัวประเสริฐ
ที่จะให้ข้อมูลนะครับคาดว่าจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัด
ในเขตทุ่งครุกรุงเทพมหานครครับ ค่ะ